อย่างที่เราได้โปรยไว้เมื่อท้ายเบรกที่แล้ว

ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
ตอนแรกเหมือนว่า เธอเคยพูดเอาไว้นะ
ว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เสพอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่สุดท้ายมันก็เป็นความจริง

นี่ก็นักค้ายารายใหญ่ในพื้นที่หาดใหญ่เหมือนกัน

สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะค้าไอซ์
แต่ไอซ์เนี่ยไม่ใช่ไอซ์บริสุทธิ์นะคะ
ผสมสารส้มแล้วก็ไปหลอกขายวัยรุ่นในพื้นที่ได้กำไรเยอะมาก

สนที่กำลังปิดปฏิบัติการจู่โจม

แล้วก็จับนักค้ายาเสพติดที่บ้านหลังหนึ่ง

ซึ่งนักค้ายาเสพติดอะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูไปตามภาพเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่กวดจนสามารถจับตัวได้

หนีเสนเบนละหรือว่าบังเล็กอายุ ยี่สิบแปด ปี
พอจนมุมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรับสารภาพนะคะว่า

ก็นำตัวไปตรวจก็เจอไอซ์กว่า ห้าสิบสอง กรัม

แล้วก็เจอเครื่องมือช่างที่ซ่อนไว้ใกล้กัน

หนัก ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ กรัม

เล็กให้การบอกว่าไอซ์ที่นำมาขายเนี่ย

แต่เป็นไอซ์ผสมสารส้มค่ะ

พอมีปริมาณมากขึ้นเขาก็ขายได้เยอะขึ้น

และลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละค่ะ
อะยาเสพติดเนี่ยมันไม่ควรยุ่งอยู่แล้ว
นะและได้ไปเนี่ยเสพสารส้ม
ก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรกับร่างกาย
นะฮะแน่นอนเรื่องของยาเสพติดไม่ควรไปยุ่ง
ถ้าไปยุ่งอนาคตคุณมืดมนต์แน่นอน
ใช่ก็มีตัวอย่างหลายกรณีให้เห็นกันอยู่แล้วนะ

แล้วก็เป็นข่าวเป็นข่าวถูกจับติดคุกติดตารางกันไป